ไม่ใช่ว่าเห็นของถูกแล้วเราจะซื้อ
เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเจอเหมือนกรณีชาวบ้านที่โคราช ยังไงฮะ
ซื้อไข่แผงหนึ่งเนี่ยหกสิบบาท
ชาวบ้านมองว่ามันถูกก็ซื้อมา
ปรากฏว่ามาตอกดูเอ๊ะมาดูสังเกตลักษณะ
มันดูมันไม่ใช่ไข่จริงอะคุณ

แต่ดูเผินเห็นไหมคุณผู้ชม
เผินนะอาจจะดูคล้าย
แต่พอจับดูแล้วมันตะปุ่มตะป่ำ

ใช่ค่ะนี่ดูจากภายนอก
เดี๋ยวตอกดูข้างในคุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วว่า
มันไม่เหมือนไข่ไก่จริงนะคะ

ทำไมดิฉันเข้าใจว่าเหมือนปูนปัสเตอร์
แล้วก็ลงสีเหมือนเปลือกไข่ไก่ อันไหนตอกซิมีอะไรออกมาไหม?
มีมีไข่ขาวไข่แดงเหมือนเหมือนจริงเลยล่ะ

เขาก็ออกมาร้องผ่านสื่อเลยบอกว่า
มิจฉาชีพหลอกขายไข่ปลอม
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
เขากำลังจะไปซื้อไข่ที่ร้านประจำในตลาดที่อำเภอสูงเนิน
แต่เพราะเอิ้นค่ะไปเห็นไข่ไก่เนี่ย
เปิดวางขายอยู่ที่ท้ายรถหกล้อ

ก็เลยอะงั้นซื้อตรงนี้ละกันแผงละหกสิบบาท
ซื้อมาสามแผงเพื่อนบ้านฝากซื้ออีกสองแผงด้วย
ซื้อกลับไปจะไปทำอาหารที่บ้าน

อันนี้คือให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเปรียบเทียบกัน
ฝั่งขวานี่คือไข่จริงใช่ไหม
ฝั่งซ้ายนี่คือไข่ปลอมเหรอ?
ภายนอกก็จะชัดเจนนะว่ามันเกลี้ยงต่างกันเนี่ยนะคะ
พอต่อข้างในไข่ขาวไข่แดงมันก็เหลวกว่าปกติ
ก็เลยคิดว่าต้องถูกมิจฉาชีพหลอกแน่นอน
ก็เลยติดต่อทางทีมข่าวนะคะ
ทีมข่าวลงไปพบกับนายนครกิติภูณธนากร
ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสูงเนิน
ท่านนายกเทศมนตรีบอกว่าจากกรณีที่เกิดขึ้น
ทางเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบแล้ว
พบว่าพ่อค้าที่นำไข่ไก่มาขายเนี่ยเป็นพ่อค้าเร่ขาจร

ขายของในราคาถูกกว่าปกติ
แล้วก็ตั้งขายอยู่ใกล้กับตลาดสดที่คนจะไปเดินซื้อกัน
ส่วนไข่ไก่ที่ผู้เสียหายซื้อมาเนี่ยตรวจพบนะว่า

ลักษณะมันดูเหมือนกับไข่ไก่ค้างเก่าที่มันที่มันนานแล้วอะ
ไข่เก่านะไข่ขาวมันแบบเหนียวข้นแล้วนะ
ใช่แล้วเขาก็บอกข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า
จริงมันคือไข่จริงนั่นแหละแต่เป็นไข่ค้างเก่า
ช่วงนี้คือเขาไม่ปลอมกันเพราะว่าไข่มันราคามันก็ไม่ได้แพงมาก
ถ้าจะปลอมก็คงจะยากอะจริงอะนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านตรวจสอบแล้วว่ายังไงไปฟังเสียงดูนะคะ
เพราะเราพบว่าเจ้านี้เข้ามาอยู่เป็นเวลาประมาณสิบวันละนะครับ
เราก็ได้เรียกมาเตือนสองครั้งก็ยังยังไม่ไม่พบนะครับ
แต่เราเพิ่งพบว่าไข่มีปัญหาในครั้งนี้เท่านั้นครับนะครับ
เวลาถึงมาทอดเนี่ยมันก็จะ ไม่มีกลิ่นไม่มีรสนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ถ้าพูดกันตรงก็คือไข่ที่เสียแล้วครับ

อืมเนี่ยไข่ที่เสียแล้วแต่ยังไงก็ตามนะคะ
เขามีการประสานไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตวแพทย์ที่สุรินทร์
ให้ส่งไข่ไก่ตรงนี้ไปตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วเดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งจะรู้ผลนะคะ
ค่ะก็ฝากไปถึงผู้ค้าด้วยนะคะว่า
อันดับแรกแหละจะขายอะไรก็อยากจะให้มีจิตสำนึก

ยิ่งตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจซบเศร้า
โควิดก็ระบาดหลายคนเดือดร้อนขาดรายได้
ก็นี่แหละพอเห็นอะไรถูกก็อยากจะไปซื้อหากัน
แต่ก็ไม่ควรที่จะเอาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ
หรือว่าเสื่อมคุณภาพรวมถึงของไม่ดีมาจำหน่าย
มันถือว่าเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนคนไทยด้วยกันนะ
โดยทั่วไปควรจะรับประทานไข่ประมาณยี่สิบแปดวัน
หลังจากที่แม่ไก่ออกไข่มาแล้วอายุประมาณนี้สดเลย
เขาบอกว่าถ้านำไข่มาตอกไข่สดใหม่
ไข่แดงมันจะกลมนูนไข่ขาวจะเป็นวุ้นอยู่รอบไข่แดง
หากเป็นไข่เก่าไข่แดงจะแบน
ไข่ขาวกระจายตัวและเหลวกว่าไข่ใหม่
นอกจากนั้นไข่แดงยังแตกได้ง่าย
ไข่เก่าเอามาทำขนมไม่ได้เลยนะ
ทำขนมไม่ขึ้นฟูนะฮะ